พูดถึงหลวงพ่อคูณแล้วก็มีประเด็นหลากหลาย
บรรยากาศของพุทธศาสนิกชนที่ไปวางดอกไม้จันท
แล้วก็เห็นเขาบอกว่ามีประเด็นเรื่องของงบประมาณ

งบประมาณที่ว่าสูงเกิน
แต่เมื่อวานทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ออกมาชี้แจง
คือออกมาชี้แจงสองวันแล้วล่ะนะครับ
ซึ่งคณะบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ยืนยันงบประมาณเฉพาะการสร้างเมนลอยเนี่ย
ประมาณสามร้อยบาทเท่านั้น
ไม่ได้เกินงบตามที่มีการกล่าวถึงกัน
แต่ว่างบในภาพรวมอาจจะสูงกว่างบที่เคยตั้งไว้
ส่วนบรรยากาศที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษ
มหาวิทยาลัยขอนแก่นนั้นมีประชาชนจำนวนมากนะครับที่เดินทางไป
เพื่อจะกราบสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ

แล้วก็รับฟังการสวดพระพิธรรมด้วยนะครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคนเยอะจริง
และวันนี้รวมถึงวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีคนจำนวนมากนะครับ
ก็ประชาชนหลั่งไหลเข้ามาวางดอกไม้จันท
สรีระสังขารหลวงพ่อคูณกันอย่างเนื่องแน่น
โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นวันหยุด
ซึ่งมีประชาชนเดินทางมามากเป็นพิเศษนะครับ
โดยรอบการสวดพระอภิษฐรรมในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
ประชาชนร่วมฟังสวดพระพิธรรมจนแน่น
แล้วก็ล้นศูนย์ประชุมทั้งบริเวณชั้นหนึ่งและชั้นสอง
เก้าอี้ที่เจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้ให้ไม่เพียงพอ
ก็ส่งผลให้ประชาชนบางส่วนต้องฟังสวดอภิษฐรรมแบบนั่งพื้น
หรือไม่ก็นั่งตรงบันไดทางขึ้นอัธจันทร์
แต่ทุกคนก็ยินดีนะ ใช่ครับและขณะที่มีการสวดพระพิธรรมนะครับ
เจ้าหน้าที่จะงดให้วางดอกไม้จันทร์บริเวณช่องทางกึ่งกลางศูนย์ประชุม
ก็จะมีการอนุญาตให้วางดอกไม้จันทร์ทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเท่านั้น
พร้อมขอความร่วมมือในการงดถ่ายรูปขณะที่วางดอกไม้จันทร์

นางสิริพรมังคละคีรีอายุ หกสิบหก ปีที่เดินทางมาจากจังหวัดนครพนม
บอกว่าแม้ว่าจะเดินไม่ค่อยไหวแล้วคือไม่ค่อยสะดวกและอายุเยอะแล้วนะครับ
แล้วก็บางครั้งต้องนั่งวิวแชร์แต่ก็ขอให้ลูกสาวเนี่ย
พามาวางดอกไม้จันทร์และกราบสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณให้ได้
ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนก็จะมาพร้อมจะนำคำสอนของหลวงพ่อ
ไปใช้ในการดำเนินชีวิตต่อไปนะครับ
แม้ว่าบางครั้งมาก็จะแดดร้อนเหนื่อยมีอุปสรรคปัญหาต่างๆ
ไม่ค่ะลำบากไม่เหนื่อยค่ะดีใจค่ะดีใจมากเลยค่ะ
ได้มากราบท่านภูมิใจค่ะขนาดพิการยังมายังดีใจเลยค่ะ

ป้าคิดว่าจะแบบน้อมนำคำสั่งสอนของหลวงพ่อไปใช้ในชีวิตประจำวันยังไงบ้าง
ค่ะได้ค่ะเพราะว่าต้องสวดมนต์ภาวนาค่ะ
และนึกถึงท่านความดีของท่านค่ะ
ไม่มีใครอันเปรียบได้แล้วค่ะ กับหลวงพ่อคูณค่ะ
ส่วนเรื่องของค่าใช้จ่ายในการจัดงานนะครับ
ซึ่งรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุล
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นชี้แจงเรื่องนี้นะครับ
คือมีหลายคนเขาท้วงติงมาค่ะว่า
คือในพินัยกรรมหลวงพ่อคูณท่านบอกเอาไว้ว่า

หลายคนก็บอกว่าโอ้โหแล้วงบประมาณที่ใช้ไปเนี่ย
มันพุ่งทะยานไปตั้งกี่ร้อยล้าน
ใช่นะครับก็เลยมีการออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ
งบประมาณใช้กันไปเท่าไหร่นะครับ
ซึ่งชี้แจงออกมาว่างบประมาณในการก่อสร้างเมนลอยรูปนกหัสดีลิง
ยืนยันไม่ได้ทำเกินงบโดยแบ่งเป็นสามส่วน
ก็คืองบการจัดงานตั้งไว้สิบห้าล้าน
ส่วนงบที่สร้างเมนลอยในส่วนรูปนกหัสดีลิง
แล้วก็หุ่นปั้นโดยรอบที่ฐานแปดเหลี่ยมเนี่ยนะครับ
ก็รวม สามล้านห้าแสนบาทเท่านั้น
และส่วนสุดท้าย แปดสิบสาม ล้านบาทเป็นการปรับพื้นที่ถมดิน
สร้างฐานสร้างสาราถาวรสามหลัง
โดยเฉพาะตัวฐานต้องทำให้แข็งแรง
เพราะจะมีการสร้างอนุสรสถานต่อไป
คือในพิธีพระราชทานเพลิงใช่ไหมคุณ
นกหัสดีลิงเทินบุษบกจะถูกเผาไปด้วย
จากนั้นภายหลังจากพิธีพระราชทานเพลิง
เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วมีการวางแผนกันไว้ว่า
ตรงที่เคยเป็นที่ตั้งของนกหัสดีลิง
จะสร้างอนุสรสถานไว้
จึงต้องมีการเตรียมการไว้ก่อนในอนาคต
มีการถมที่ถมดิน ทำโครงสร้างให้แข็งแรง
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการผนวกบวกงบเข้าไปด้วยไง
งบจัดการเรื่องของการปรับสภาพที่ดิน
มันก็เลยพุ่งสูงหน่อยเป็น แปดสิบสาม ล้านบาท
ใช่นะครับแต่ว่าก็เพื่อเป็นการเตรียมไว้เท่านั้นเอง
ส่วนงบในการจัดสร้างอนุสรสถานก็จะเป็นงบคนละส่วน
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์เปิดเผยนะครับว่า
ได้มีการทดลองเดินทางจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น
มาที่ชาปณสถานชั่วคราวที่วัดหนองแวงพระอารามหลวง
ก็ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงระยะทางแค่สิบแปดกิโลเมตร
เพราะว่ามีประชาชนมุ่งหน้ามาที่พุทธมณฑลอีสานจำนวนมากนะครับ
ยืนยันว่าจะเร่งแก้ปัญหานี้
โดยเฉพาะในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม
จะมีรถรับส่งประชาชนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คันคอยให้บริการ
เพราะในวันนั้นเองจะมีขบวนที่จะมีการ
เชิญสรีระสังขารหลวงพ่อคูณเนี่ยมาที่พุทธมณฑลอีสานแล้วก็ช่วงเวลานั้นก็จะมีประชาชนที่จะเดินทางมาจากศูนย์ประชุมอเนกประสงค์เนี่ยเดินทางมาที่พุทธมณฑลอีสานด้วยก็เลยต้องมีการจัดรถรับส่ง
บริการให้กับประชาชนเพราะเชื่อว่าประชาชนไปมากเหลือเกิน